มีทายาทสมใจมาแล้วนะคะสำหรับครอบครัวฝันให้ไกลไปให้เธอ

ล่าสุดนี่พาน้องบิลีฟไปเป็นชาวนาตัวน้อยดีกว่า

เรียนรู้วิธีการทำนาปลูกข้าวค่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพกระดูกสันหลังของชาติเรานั่นเอง
โดยคุณพ่อตั๊กก็ได้โพสต์สอนลูกสาวผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่า
ข้าวที่หนูทานทุกเม็ดชาวนาเขาเหน็ดเหนื่อย
เพราะฉะนั้นหนูต้องทานให้หมดนะครับ
ยังมีอีกหลายครอบครัวที่เขาไม่มีข้าวจะทาน
กับแม่รักหนูมากนะครับบิลีฟ
ทำเอาเหล่าโซเชียลอ่านแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะ
ในวิธีการสอนลูกของนักแสดงอารมณ์ดีอย่างพี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สร้างสรรค์กิจกรรมดี
หาเวลาว่างให้กับลูกนั่นเองนะคะ
จะได้มีการพัฒนาแล้วก็เข้าใจถึงสังคม

เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่เขาไม่พาลูกเข้าห้างแล้ว